อย่าเบื่อนะผมจำได้ถ้าคุณพิธาเคยบอกค่ะ
คุณพิทาบอกว่าถ้าคุณเบื่อเมื่อไหร่นะเสร็จเขา
ใช่ นะครับแปดพรรคร่วมนัดหารือ
เคาะชื่อชิงเก้าอี้นายก
แล้วถ้าไม่เบื่อไม่เบื่อแล้วความหวังอะ
ความหวังยังมีมากน้อยแค่ไหนกับผู้ชายคนนี้
นะครับคุณผู้ชมครับมาดูท่าทีของพักร่วมก่อน
รองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยเปิดเผยถึงการนะครับ
การเตรียมเสนอชื่อนายพิธา
ในที่ประชุมเพื่อโหวตนายกรอบสอง

นะครับก็ไม่ได้ใช่ไหมนะครับ

เนื่องจากโหวตครั้งแรกมันไม่พอจริงมันขาดไปเยอะเลย
มันขาดไปเยอะเลยนะครับ
ส่วนสำคัญคือนะครับคุณผู้ชม

มีข่าวว่า พักรัฐบาลเดิมเขาน่ะ
เขาจะเสนอชื่อพลเอกประวิทย์วงสุวรรณมาแข่งนะครับ
ก็ต้องตกลงกันซึ่งวันจันทร์
เราจะคุยกันแปดพักว่าถ้าชื่อคุณพิธาหลุดไป
เนี่ยเราใครจะให้ใครเสนอชื่อใครอันนี้ก็ต้องคุยกันในวันจันทร์
เป็นนายกในในครั้งที่สองซึ่งครั้งที่สองเนี่ยเราต้องการความชัดเจนว่า
การที่จะหยุดพอแล้วเนี่ยคือเมื่อไหร่ อืม
เมื่อไหร่ เพราะนั้นก็ต้องคุยเรื่องนี้ให้ชัดเจน

เพราะว่าเราก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่าคะแนนมันไม่ได้

แล้วเรื่องจะแก้ไขสองเจ็ดสองปิดสวิตช์นะครับ
ไม่ให้สวเลือกนายกล่ะนะครับ

ใช่ นะผมผมเติมไม่ตีให้

คือจริงเงื่อนไขนี้มันก็ออกมาตั้งแต่

เริ่มมีแนวคิดที่จะแก้มาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ย

ต้องใช้เสียงสวเท่าไหร่นะแปดสิบกว่าใช่ไหม

แล้วก็ต้องมีฝ่ายค้านอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์

ก็ขนาดโหวตนายกยังได้สิบกว่าเสียงเลย
จะไปเอาเสียงเข้ามาเพื่อให้เขาปิดสวิตช์ตัวเอง
มันจะได้เหรอนะครับ ยาก

คือถ้าโกรธโกรธโมโหแล้วแล้วจะคิดว่าเออ

นายพิธาเนี่ยถ้าไม่ไม่รอบสองไม่ผ่าน

ไม่ผ่านจับตาไปที่คุณเศรษฐาทวีสินสิครับ

ว่าอาจจะมีการวางตัวเป็นผู้ถูกเสนอชื่อหรือไม่

คุณเศรษฐาบอกว่าโอ้เร็วเกินไป

ผมเนี่ยเคารพการตัดสินใจของแปดพักร่วม
นะครับที่เตรียมจะประชุมกันวันนี้วันนี้
แล้วผมก็ยังให้กำลังใจนายพิธาอยู่
ในฐานะพักเพื่อนฝูงนะพักเพื่อนฝูง
สำหรับพรรคเพื่อไทยนะครับมีแนวนโยบายด้านเศรษฐกิจนะครับ

หากได้เป็นรัฐบาลย้ำว่านะครับ
เลือกตั้งจบมาสองเดือนแล้วคุณผู้ชมครับ
น้ำมันดีเซลไม่มีใครอุ้มแล้วนะ
ไม่มีนโยบายอุ้มแล้วนะแล้วตอนนี้ภาคขนส่งนะเขาเขา

ถ้าไม่มีรัฐบาลยุ่งตายเลยฟังเศรษฐาทวีสินสิ เมื่อไหร่ก็ตามทีที่พร้อมเป็นรัฐบาล แล้วถ้าเกิด
ที่ยืนยันไปแถลงไปว่าเราก็พยายามเราอยู่ใน พรรคร่วมแปดพรรคที่จะสนับสนุนดีๆสนับสนุนพิธาจนสุดทาง
คุณผู้ชมตอนนี้เบิร์ตมีสามข้อให้คุณผู้ชมได้ได้คิดตาม
คือวันนี้นะวันนี้ วันนี้เขาจะประชุมกันช่วงเย็น ใช่
คือมันต้องมีแผนหนึ่งแผนสองแผนสาม
ข้อหนึ่งที่เบิร์ตว่าเนี่ย พรรคเล็กที่อยู่ในแปดพรรคเนี่ย
เขาบอกว่าพร้อมนะพร้อมที่จะสนับสนุนครับคุณเศรษฐา

เฮ้ยถ้าเขายกมือกันว่านี่มันเป็นญัตติซ้ำ ท่านสสนพดล
ยื่นอีกไม่ได้ เสนอชื่อนายพิธาไม่ได้แล้ว ค่ะ
นี่ไงข้อสองจะต้องมีแผนสำรองไว้
ว่าในที่ประชุมเราจะทำกันยังไงเราจะไปคิดกันหน้างานในนี้ไม่ได้แล้ว

คุณชัยธวัฒน์เขาก็บอกนะถ้าฝั่งสวหรือฝั่งสสอีกขั้วหนึ่ง

คุณชัยธวัฒน์บอกว่าแต่นี่คือยติที่ไม่ใช่ยติทั่วไป
อันนี้คือการ โหวตนายกคนละเรื่องกันอ่า ค่ะ
แล้วถ้าตกลงกันไม่ได้แล้วบอกอ้าวอย่างนั้น
วัดกันที่คะแนนเสียงองค์ประชุม
จะชนะไหมอะอันที่สาม
อันที่สามถ้ารัฐบาลเดิมเขาเสนอชื่อพลเอกประวิทย์
โอ้โห เสนอชื่อพลเอกประวิทย์อะ ค่ะ
โหวตแข่งกันตอนนั้นเลย แข่งกันตอนนั้นเลยอะ
จะทำยังไงล่ะครับคุณผู้ชมยุ่งแล้วนะยุ่งแล้วนะ

เขาก็จะมีการประชุมกันแหละเกี่ยวกับรายละเอียดว่า

ก็เลยต้องเลื่อนมาวันนี้ตอนเย็นห้าโมงเย็น

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูนะ
แปลว่าอะไรอาทิตย์นี้เนี่ย
จับตาการเมืองแบบวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงเหมือนกันนะ
ครับ อืมทีนี้คุณผู้ชมคะมาฟังเรื่องของ เสียงสะท้อน
สะท้อนของตัวตึงตัวจี๊ดเรื่องการเมืองกันหน่อยดีกว่าค่ะ
เขาวิเคราะห์เขาเปรียบเทียบอะไรยังไงบ้าง
เอาจริงพอพูด ถึงเนี่ยก็ นึกถึง คุณชูวิทย์ กับเรื่องที่คณะกรรมการพิจารณาเสร็จแล้วไม อ่าใช่

ใช่ คือคือทิ้งโพสต์มาเนี่ยไม่มีโพสต์ไหนผิดสักโพสต์
ใช่ เอาอันนี้ก่อนก็ได้เห็นขึ้นมาแล้ว ถูกต้องตามนี้ทุกโพสต์
คุณชูวิทย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเงาเมื่อกี้เงาใครอะ
เงาใครตรงกลางอะระหว่างคุณพิธากับคุณหมอชลน่านเนี่ย
คุณผู้ชมลองเดาสิแล้ว
อื้อหือพอเห็นแล้วถ้าเกิดคนที่ตามข่าวก็พอรู้แหละ

แต่ว่าจะบอกว่าคุณชูวิทย์เขาเข้าใจเปรียบเทียบนะ

เป็นเหมือนกับนิยายแบบพวกแบบชิงรักหักสวาท

คุณคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์เขาบอกว่าศักดิ์ศรีของเมียหลวงเห็นแบบนี้แล้วนะ

เพื่อไทยเป็นเจ้าบ่าวก้าวไกลเป็นเจ้าสาว
จัดงานแต่งงานใหญ่แบบต่อหน้าประชาชนเป็นศักดิ์ขีพยาน
แต่อยู่กินกันไม่นานมีมือที่สามมายุโยงให้แตกแยก
ก็มีลุงสวนี่แหละจะจับคู่ใหม่ให้เจ้าเบา
แล้วจะให้บ่าวสาวแยกทางเดินกันจะไล่เจ้าสาวออกจากบ้านไปคนเดียวไง
แต่ทีนี้เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวก็ยังออกท่าทางดีใจหันไปหาอีหนู
อีหนูคือใครคือสาวคนใหม่ทั้งที่ก่อนแต่งอะ
ก็ตกปากรับคำกันเอาหัวเอาคอเป็นประกัน
รักจะไม่เปลี่ยนแปลงแต่ไม่ถึงเดือนทำไมใจโลเลจังเลย
แล้วอย่างหนึ่งนะสาวคนใหม่เนี่ยเป็นสาวสูงวัย
มากบารมีเคยตกอับอยู่หลายปีโอ้โห
ใจคอเจ้าบ่าวทำด้วยอะไรคุณชูวิทย์โพสต์ไว้
ช่วงท้ายย้ำด้วยนะถ้าเกิดว่าก้าวไกลเป็นเจ้าสาว
ต้องอดทนนะ อย่าก้าวเท้าออกจากบ้านก่อนนะอ๋อเหรอ

ถ้าเกิดเจ้าเบ่าอยากให้ไปจริงให้เอ่ยปากต่อหน้าสักขีพยานเลย
ว่าต้องการให้เจ้าสาวไปตอนนั้นน่ะเจ้าสาวถึงค่อยก้าวเท้าไป
แล้วฝ่ายเจ้าบ่าวต้องกล้าพูดออกจากปากเองนะ
อย่าไปใช้ให้คนอื่นพูดจะมาอ้างว่าถึงทางตัน
ทั้งที่ยังไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันเลย
ของอย่างนี้คนไทยเขาบอกว่าลูกผู้ชายไม่ทำกัน
นี่เห็นไหมโพสต์นี้ของคุณชูวิทย์เข้าใจเปรียบเปลยไหมล่ะ
เข้าใจแต่ว่าฟังแล้วบางทีก็เริ่มงงๆพี่ชูใส่ชื่อพรรคเลยได้ไหม

อีกโพสต์หนึ่งค่ะของแดดดี้ปุ่น
อีกหน่อยเธอคงเข้าใจ
นี่เอ้าอะไร อะเกี่ยวกับการเมืองยัง ไงอะ อ้าว อะไรวะอ้าวไม่ใช่เหรอ
ก็โพสต์รูปตัวเลขรางวัลสลากินแบ่ง

ฟังนะรางวัลที่หนึ่ง

เลขท้ายสองตัวหลังคือสาม๐
ตรงกับลำดับนายกคนต่อไป
ผู้พันธุ่นโพสต์ต่อบอกว่า

รางวัลข้างเคียงก็น่าสนใจนะ

เบอร์อะไรก็ได้ตกลงกันให้ดีขอ
แค่ทิ้งกันพี่จำได้ป่ะวะ เออ อ๋อเลขพรรคเหรอ ใช่ ก้าวไกล อืมสอง เก้าเนี่ยเพื่อไทยป่ะ แล้วสามสามหนึ่ง เออ ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็ ไม่รู้ไม่รู้ว่าต้องการจะสื่ออะไรยังไงก็แล้วแต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะ อ๋อเหรอ
ยังไม่หมดครับคุณผู้ชมวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนนะคุณจตุพรพรมพันธ์
คนนี้ก็ให้ความเห็นทางการเมืองบ่อยครั้งอยู่
แล้วล่าสุดนะคุณผู้ชมคุณจตุพรเขาโพสต์ไว้บอกว่า
โอกาสเดียวที่คุณพิธาควรจะทำในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมให้ทำอะไรรู้ไหม
กลางสภาประกาศถอนตัวมันซะเลย
ถอนตัวจากแคนดิเดตนายกแล้วเสนอคุณเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทย

บอกอย่างนี้โพสต์ไว้แบบนี้พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
แล้วบอกว่านี่แหละจะทำให้เกมพลิกทันที
เพราะไอ้พวกรอข้ามคั่วไปหาฝ่าย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงจะหัวทิ่มหัวตำกันเลยนะ
หัวทิ่มเนื่องจากว่าผิดแผนกันเป็นทิวแถวนี่แหละครับ
เออยังไม่หมดยังไม่หมดเห็นพูดถึงโพสต์โพสต์โพสต์
โอ้โหตายแล้วพี่อ่านไม่เห็นเลย
โพสต์ว่างดทักเรื่องการเมืองนะคะอายคน
ย้ำอีกทีว่าเป็นลูก ลูกสาวของคุณหมอพรทิพย์สว ลูกสาว ถูกต้องถูกต้อง
นี่เห็นแล้วงดพักการเมืองนะคะ
มีคนไปแคปอันนี้เอามาทวิต

มันน่าจะแปลว่าอะไรได้บ้างคุณผู้ชม
ไหนๆพูดถึงสวแล้ว สวอีกท่านดีกว่า อะ
สวประภาศรีสุฉันทบุตรจำได้ไหมหนึ่งใน ครับครับ
สิบสาม สวที่โหวตเห็นชอบให้กับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ

เมื่อ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาในการโหวตนายก
คุณผู้ชมฮะส วประภาศรีท่านบอกนะ ค่ะ

เพราะหลังจากเธอเห็นชอบคุณพิธาเนี่ย
เห็นบอกว่ามีแต่คนเข้าหา
เข้ามาทักทายขอถ่ายรูปท่านสวประภาษีด้วยนะ
แล้วก็ขอบคุณสวประภาษีนี่ครับคุณผู้ชมฮะ

แล้วก็สนใจเรื่องการเมืองกันมากขึ้น
นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราได้เรียนรู้ประชาธิปไตย
และการปกครองประเทศไปด้วยกัน
ช่วงนี้ไปไหนมาไหนมีแต่คนเข้ามาคุย
ซื้อของตามห้างในกรุงเทพเนี่ยก็มีคนเข้ามาทัก

ท่านบอกว่าเมื่อเช้าไปร่วมงานแต่งงานที่ยะโสธร
ชาวยะโสก็เข้ามาขอบคุณมาก
ค่ะ ขอบคุณเธอมากเลยที่เห็นชอบกับเสียงข้างมาก
หรือท่านสวประภาษีไปเดินออกกำลังกาย

ยืนรอบๆลายล้อมท่านสวก็คือพยาบาลครับ ค่ะ
ไปโรงพยาบาลก็มีเจ้าหน้าที่มาขอถ่ายภาพด้วย
อย่างตอนนี้ที่ท่านบอกว่าไปที่สนามบินอุบลราชธานี
ก็ได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างดีจากเจ้าหน้าที่สนามบิน
แล้วก็ยิ้มแย้มทักทายอย่างจริงใจ
ไปรอหน้าเกรดก็มีน้องและรุ่นลูกมาทักทาย
ได้เลยค่ะลูก นี่นี่ขนาดมาโหวตรอบหลังนะเพราะว่ารอบแรกตอนเรียกชื่อแล้วแบบ ใช่ โอ้โหช่วงนั้นในโลกโซเชียลก็เอาแล้วไหนสวประภาสีบอกจะโหว เออ นึกว่าหายตัวไปนึกว่าท่านไป ไหนนึกว่าไม่มา แสดงตัว อืม